คุณเอ๊ก็ออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เตรียมที่จะเรียกคุณแก้ว
ที่เป็นคนขับรถสวิปสีแดงเนี่ยนะคะ

เพราะว่ากรณีนี้ถือว่าเข้าข่ายความผิด
พรบการจราจรทางบกนะคะคุณผู้ชม
โดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

บอกว่าจากการที่ไปตรวจสอบ

ก็พบว่ารถสีแดง

เอ๊ะมีเจตนาหรือเปล่า
ในการที่จะกีดขวางเส้นทางรถพยาบาล

นางสาวจิราพรหรือว่าคุณแก้ว

กรณีนี้เข้าข่ายความผิด
ตามพรบจราจรทางบกมาตรา

หรือว่าได้ยินเสียงสัญญาณไซเรนเนี่ย
จะต้องให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อน

มีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท

แล้วก็นอกจากนี้ก็จะต้องพิจารณาด้วย
ว่าผู้ขับรถมีเจตนาอะไร

โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือกระทำโดยเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพฤติการของผู้ที่ขับรถนะคะ

พฤติการดังกล่าวนั้นเป็นความผิดฐาน
ไม่ให้ทางกับรถผู้ป่วยหรือรถฉุกเฉินนะครับ
อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา เจ็ดสิบหก
อย่างในกรณีนี้จะได้เชิญผู้ขับขี่รถคันนี้
มาสอบสวนปากคำเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ต้องสอบสวนต่อไปนะครับว่า
ในลักษณะการกระทำนั้น ประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผลหรือไม่
และถ้าการกระทำนั้นเป็นเหตุโดยตรง
ที่ทำให้ผู้ที่เจ็บป่วยนั้นถึงแก่ชีวิต
อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือกระทำโดยเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติเหตุและพฤติการที่เกิดขึ้นครับ
การที่ไม่พอใจผู้ขับขี่รถ ฉุกเฉิน
และมาปิดกั้นทางไม่ให้รถฉุกเฉินนั้น
ไปสู่จุดหมายปลายทางได้ในเวลา
และเป็นเหตุให้ผู้ป่วยที่อยู่ในรถถึงแก่ความตาย
จะเอาเรื่องที่ไม่พอใจส่วนบุคคล
มาเป็นการกันแกล้ง
จนกระทั่งบุคคลที่สามซึ่งเป็นบุคคลป่วย
ซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องรับการดูแลเป็นพิเศษ
อย่างเร่งด่วนนั้นถึงแก่ความตาย
ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมครับ
วันนี้ท่านวิราชัยก็ให้สัมภาษณ์
นี่ก็เป็นชุดแปลกตาหน่อยนะฮะ
อันนี้ชุดตำรวจไทยยุคสมัยก่อนหรือยังไงเนี่ยนะ

ช่วงนี้ใกล้สงกรานแล้วก็รณรงค์แต่งชุดไทยผ้าไทย

คุณแก้วนางสาวจิราพรลางานสองวัน
ทีนี้เราก็พยายามที่จะสอบถามไปยังที่ทำงาน
คือสอบถามไปยังนายแพทย์สการบุญนาค
หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลราชวิถี

บอกว่าผู้บริหารโรงพยาบาลราชวิถี
ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของคุณจิราพร
ทราบเรื่องแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นได้พูดคุยกับทางนางสาวจิราพรบ้างแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
คือโทษตามกฎหมายอาจจะน้อยนะฮะ
ปรับก็ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ
เมื่อไม่หลีกทางให้รถฉุกเฉินเนี่ย
แต่ว่าโทษทางสังคมในยุคสมัยนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหนัก
ก็นี่ไงเธอบอกว่าทั้งตัวเธอแล้วก็แฟนคุณเอ๊
คือโดนขุดคุยประวัติเอาบัตรประชาชนไปโพสต์
เอาเบอร์โทรศัพท์มือถือไปโพสต์
ประวัติคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาหมดเลย
แล้วตอนนี้ส่งผลกระทบกับชีวิตจนคุณแก้วก็เครียดมาก

ท่านก็รับฟังแล้วก็ลองไตรตรองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ